เรื่องของการขอรับเงินสนับสนุน

เพราะเขาบอกว่าถ้าหากโรงเรียนไหนดำเนินการรับแป๊เจี๊ยะ
ก็จะมีบทลงโทษหรือว่าเอาผิดทันทีนะคะ
ขณะที่ก็มีการลงไปตรวจสอบการรับนักเรียนในแต่ละพื้นที่ด้วย
ว่าใครมีวิธีการรับนักเรียนแบบไหนผิดหรือถูกอย่างไร
รวมไปถึงมีการพูดถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างของกระทรวงศึกษาธิการด้วย
นายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามการรับนักเรียนสังกัดสพในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
โดยเลขาธิการก็บอกว่าการจัดสอบเข้าต่อเข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่
มีโรงเรียนยอดนิยมทั่วประเทศ สองร้อยแปดสิบสอง โรงเรียนที่จัดสอบเพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อชั้นม หนึ่ง
เปิดรับนักเรียนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คน มีผู้สมัครจำนวน สามแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย คน
ส่วนม สี่ นั้นเปิดรับทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย คน มีผู้สมัคร สองแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนนะคะ
ในกรณีที่สอบไม่ได้ก็จะจับสลากกันต่อนะคะในวันที่สามเมษายน
จำนวน สิบแปด โรงเรียนแบ่งเป็นเขตพื้นที่กรุงเทพ ห้า โรงเรียน
เช่นที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าโรงเรียนสุรสักมนตรี
ส่วนที่ต่างจังหวัดมี สิบสาม โรงเรียน อย่างเช่นโรงเรียนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
โรงเรียนวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามโรงเรียนนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส
ส่วนนักเรียนที่ยังไม่มีที่เรียนต่อก็ให้ไปเขียนคำร้องให้หัดให้จัดหาที่เรียนให้
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตั้งแต่วันที่สามถึงตั้งแต่วันที่หกถึงสิบเมษายน
ก็คือหลังจากที่มีการจับสลากในวันที่สามกันไปแล้ว
และได้มีการกำชับให้ทุกโรงเรียนจัดสอบอย่างโปร่งใสด้วยนะคะ
ถ้าหากว่ามีการรับแป๊เจียก็จะดำเนินการตามระเบียบและกฎหมาย
นี่คือเรื่องของการรับนักเรียนเน้นย้ำกันเหลือเกินค่ะ
ส่วนเรื่องของการปรับโครงสร้างของกระทรวงศึกษาธิการใหม่ตามคำสั่งของคสชนั้น
นายการุณก็บอกว่าการจัดตั้งศึกษาที่การจังหวัด
จะทำให้มีศูนย์รวมความคิดที่เป็นเอกภาพ
ส่งผลดีต่อการพัฒนาการศึกษาของผู้เรียนด้วยค่ะ เมื่อมีศึกษาธิการจังหวัดนี้ก็ ทุกคนในบอร์ดศึกษาธิการจังหวัดที่เราตั้ง
ขึ้นมาใหม่ที่รัฐมนตรีตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะมีจุดยืนเดียวกันว่าเด็กจะต้องเรียนไปได้ตามความถนัดของตัวเองคนไม่ถนัดก็ได้เข้าเรียนอาชีวะโดยทุกคนหลอมใจกันไม่ใช่ไม่ไม่สกัดกั้นเด็กว่าเด็กของกศนส่งมาไม่ได้ อาชีวะก็ว่าไปทางไม่ไม่มาประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งไอ้สวทก็ไม่ยอม
ปล่อยเด็กมาเพราะเราจะเห็นเป็นหนึ่งเดียวของบอร์ดศึกษาจังหวัดซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีตัวร่วมต่างคนต่างก็ทำในพื้นที่จังหวัด นอกจากนี้นะคะนายการุณยังบอกอีกว่า
การจัดตั้งคณะกรรมการศึกษาที่การจังหวัด
จะส่งผลดีต่อครูที่สามารถโยกย้ายอย่างเป็นธรรมค่ะ
และสะดวกไม่มีการแบ่งเขต
ซึ่งศึกษาที่การจังหวัดจะเป็นศูนย์กลาง

โยกย้ายการยุบหรือการแต่งตั้ง
ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับบอร์ดของจังหวัดนั้น
ซึ่งคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ของกระทรวงศึกษาธิการและภูมิภาคเนี่ย

ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
เช่นให้มีคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษา

ให้มีการสำนักงานประหลัดกระทรวง
รับผิดชอบงานธุรการต่าง
ยุบเลิกอกคศเขตพื้นที่การศึกษานะครับ

มีคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด

ทั้งในกรุงเทพและก็ในภูมิภาค

ถือว่าเป็นการปรับโครงสร้างที่ใหญ่

ใหญ่มากเท่าไม่เคยมีมา
มีทั้งยุบและเพิ่ม

ก็ต้องมีการปรับกันยกใหญ่เลยละฮะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา